ร้านก๋วยเตี๋ยวละกันร้านนี้ก็ไม่ธรรมดาเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือใช้เส้นอูด้ง
เส้นอุดงของญี่ปุ่นเขาอะ ร้านนี้ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือช้างธง ค่ะ
ไปติดตามความอร่อยพร้อมกันเลยครับ
ความพิเศษของที่ร้านนะครับคือน้ำซุปแน่นอน
พวกเส้นเนี่ยมาเสร็จปุ๊บจะตกใจเลยว่าทำไมก๋วยเตี๋ยวเรือมีเส้นหลากหลายขนาดนี้
วัตถุดิบหมูเนื้อคัดสรรเองหมดเลย สดใหม่ทุกวันแน่นอน
หากินแบบนี้ที่อื่นไม่ได้แน่นอน
สวัสดีครับปอนนะครับ เอ่อเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชักธงครับผม
เริ่มต้นจริงอะครับคือเพื่อนชวนทำ
เสร็จปุ๊บก็เพื่อนหายไปก็เลยทำทำกันต่อกับแฟนครับผม
ก็คิดว่ามันเป็นงานงานที่สองลองกับเล่นดนตรีกลางคืนครับ
คือจริงแล้วเมนูที่ร้านเนี่ยจะมีเมนูแปลกๆหลายอย่าง
แต่จนทุกวันนี้ห้าปีผ่านไปก็ยังไม่มีทง
ที่ร้านเนี่ยจะใช้หมูใช้เนื้อที่คือเราคัดเองอะ

อย่างหมูเนี่ยก็จะเน้นพวกหมูตุ๋น
อย่างเนื้อเปื่อยเนี่ยเราก็ใช้ส่วนที่มันนุ่มอ่าไม่เหนียว
ก็จะมีพวกเนื้อพิเศษขึ้นมาก็จะเป็นพวกเนื้อน่องลายอะไรอย่างนี้
ครับ ที่ร้านจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือครับผมแต่ก็จะมีเมนูพิเศษ
ก็จะมีพวกหม้อไฟ แซ่บแห้ง ลวกจิ้ม
แล้วก็จะมีที่พิเศษก็คือพวกเส้น
ที่ร้านจะใช้เส้นแปลกๆหลายๆเส้นอยู่ครับ
เพราะว่ามันเข้ากับน้ำซุปมากกว่า
มันนวลแล้วมันก็ดูดน้ำเข้าไปในเส้นด้วย
เวลาทานเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกว่าเหมือนในเส้นมันมีน้ำ
เส้นจับแชร์ก็คือเส้นวุ้นเส้นเกาหลี

อร่อย
เมนูที่ร้านก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเรือชามเล็ก ยี่สิบห้า บาท

แซ่บแห้งก็ เก้าสิบ บาทครับผม

มีหม้อไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับ หนึ่งหม้อ

แล้วก็จะมีลวกจิ้มราคา แปดสิบ บาทครับ ถ้าเป็นหมูกับเนื้อ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเนื้อน่องลายพิเศษก็จะเป็น เก้าสิบ บาท
อูด้งนะครับก็ธรรมดาถ้วยละเจ็ดสิบบาทพิเศษแปดสิบ

ถ้าอยากมาลองชิมก๋วยเตี๋ยวเรือชักทงนะครับ
ลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ระหว่าง สามสิบเก้า กับ สี่สิบเอ็ด ครับผม
เปิดตั้งแต่เที่ยงวันถึงสองทุ่ม หยุดทุกวันอังคารครับ
เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง แปด สี่ หก สาม ศูนย์ ครับ
ก็อยากจะให้มาลองชิมก๋วยเตี๋ยวเรือชักทงนะครับผม

ทั้งบรรยากาศและรสชาติก๋วยเตี๋ยวครับ
อยากจะลองอยู่เหมือนกันนะก๋วยเตี๋ยวเรือแต่ใช้เส้นอูด้ง
ลักษณะของเส้นอูด้งคือมันจะลื่นเหนียวหนุบ